ภาพสุดท้ายเมื่อสักครู่เป็นโรงเรียนเก่าดิฉันเองนะคะ
โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังซึ่งก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าดูภาพรวมหลังจากนี้ไปนะคะประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
น่าจะเบาใจได้เพราะว่าฝนจะตกน้อยลงแล้ว

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะหนาวเมื่อไหร่
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับใกล้ถึงวันหยุดยาวอีกแล้วนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครจะวางแผนท่องเที่ยวตั้งแต่เหนือจรดใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนบนนั้นอากาศหนาวเย็นสมใจแน่นอนในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ก็มีการคาดการณ์ว่าฝนนั้นจะลดลงกว่าช่วงหยุดยาวที่ผ่านมานะครับ
ภาพรวมเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นกับภาพแรกเลยนะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้มาจนถึงณขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่กลุ่มเมฆเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ
คือไซโครนที่ตอนนี้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
ก่อนหน้านี้เองเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่พัดปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ในพื้นที่ภาคใต้ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักหลังจากนี้ออกไปแล้วนะครับ
และที่สำคัญก็ดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของไซโคลนลูกนี้ด้วย
โดยจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับพบว่าไซโคลนลูกนี้นั้นมีทิศทางเคลื่อนที่
ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย
โดยคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศอินเดียในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับแถวๆรัฐอานธรประเทศ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนรวมไปถึงภัย

อย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้ไซโครนดังกล่าวนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญในการดูดเอากลุ่มฝน
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเข้าสู่จุดศูนย์กลางของไซโคนลูกนี้นะครับ
แต่ก็ยังมีอยู่บางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยที่ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ
เป็นผลพวงมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวที่ยังคงมีกำลังแรงในระยะนี้
และที่สำคัญครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่ง
ซึ่งคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เองจะสามารถที่จะเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
แต่ก็มีการคาดการณ์นะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเคลื่อนที่ไปบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกในช่วงกลางสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกัน
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้ด้วยนะครับ

อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของเมืองไทยของเราเป็นระยะระยะ
โดยจากการตรวจสอบอุณหภูมิวันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าอุณหภูมินั้นค่อนข้างที่จะหนาวเย็นในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เช้านี้ครับจากการตรวจสอบพบว่าต่ำสุดในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาถึง สิบเจ็ด องศานะครับ

พื้นที่สีเขียวนั้นปกคลุมเป็นวงกว้างในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
คำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ
พบว่าอุณหภูมินั้นมีโอกาสดิ่งลงไปอีกนะครับ
การว่าพรุ่งนี้อุณหภูมินั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ จนถึง สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าอุณหภูมินั้นดิ่งลงไปมีลุ้นนะครับว่าอาจจะไปแตะที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
พื้นที่สีเขียวนั้นแผลลงมาปกกลุ่มตั้งแต่ตอนบนจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นั่นก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมหนาวกันแบบสมใจเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ